อดีตที่เป็นขวัญใจของชาวไทยนะครับ
ล่าสุดเนี่ยก็ได้กลุ่มทุนนะครับเป็นบริษัทข้ามชาติจากมาเลเซีย
สนับสนุนนะครับให้พี่ต่องเนี่ยกลับมานะครับ
แล่นในวงการสนุกเกอร์คือก่อนนั้นเนี่ยก็มีคนสับสนอยู่แล้ว
แต่ว่าพอถอนตัวออกไปเนี่ยก็มันก็ต้องมีเงินทุนเยอะ
มันต้องใช้การเดินทาง ใช่เพราะว่าการแข่งขันถ้าไม่ใช่มือวางเนี่ย
ต้องไปเดินทางวางแผนหลายอย่างนะครับเพื่อเล่นในรอบคัดเลือก
ให้ความเชื่อมั่นแล้วก็จะมุ่งมั่นทำผลงานให้ดี
โดยเฉพาะในศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกครั้งหน้าก็หวัง

เพราะว่าในรอบแรกต้องเจอกับนักสนุกเกอร์ที่มีอันดับโลก
บริษัทนี้เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในมาเลเซีย

เขาวางภาพวาบว่าในอนาคตเนี่ย

จะมาทำแบบ เกี่ยวกับหลายๆ

คือเขาชอบหนึ่งเขาชอบคนมีความสามารถ
สิ่งที่ผมสองผมชอบเขาที่เขาชอบให้โอกาสคน

ปีหน้านี้ผมเจอท็อปสิบหกแน่นอน

ว่าจะเจอแบบไม่แข็งเกินไป

แต่ใจเนี่ยยังพร้อมอยู่

เป็นแรงบันดาลใจให้นักสนุกเกอร์รุ่นใหม่หลายคนแหละ